ถนนเป็นถนนเส้นรองค่ะ ปรุปรุประประแบบนี้ค่ะ
พังแบบนี้เป็นหลุมเป็นบ่อแล้วใส่ชุดอะไรคะ
เหมือนประหนึ่งว่าไปแตะพื้นผิวดวงจันทร์แล้วนะจ๊ะ
กำลังนึกอยู่ว่าเนื้อเรื่องมันคืออะไร
ค่ะโอ้โหชาวบ้านบอกนี่คือทนมาสุดแล้วอะ
สามปีที่ผ่านมาร้องเรียนไปหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว
แต่ไม่มีใครมาดูดำดูดีดูแดงเลยค่ะ
สุดท้ายต้องอัดคลิปประชดแบบนี้ให้เป็นข่าวซะเลยนะคะ
คลิปนี้ค่ะทางเพจที่นี่ห้วยตาดเขาเอามาแชร์ไว้นะคะ
พร้อมกับเห็นไหมขึ้นแคปชั่นด้วย
เป็นถนนเส้นทางบ้านพลีเอาเพลียจริงนะ
บ้านเพลียห้วยตาดตำบลนาดอกคำอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยค่ะ
ตำบลนาดอกคำแสดงว่าอบตลงพื้นที่ไปดูหน่อยดีไหมคะ
อบตนาดอกคำนะคะ ผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังแอดมินเพจที่นี่ห้วยตาดนะคะ ฮะ
เล่าบอกว่าถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นถนนสายรองก็จริงยาวกว่าสิบกิโลเมตร
แต่เป็นทางหลักที่ชาวบ้านเขาใช้สัญจรมีรถบรรทุกพืชไร่ออกไปขาย
คือเอาพืชผลออกไปขายได้รับความทุกข์ทรมานมาสามปีแล้วนะคะ
ถนนพังแบบนี้แล้วทุกค่ำคืนแล้วคุณเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งมาก
แจ้งไปหน่วยงานไหนก็เงียบหน่วยงานไหนก็เงียบอยากดังก็เลยเนี่ยค่ะ
สุดท้ายแล้วต้องมาประชดแบบนี้นะคะให้เป็นข่าวกันเลยนะคะ
ชาวบ้านบางคนก็ประชดโดยการนำอะไรล่ะ
นำต้นกล้วยต้นไม้ไปปลูกที่หลุมนั่นแหละที่มีบ่อน้ำขังนี่แบบนี้ค่ะ
อันนี้ก็ประชดเหมือนกันนะสุดท้ายแล้วเอาเถอะช่วยเขาหน่อย
เป็นไปได้ เออนะคะถ้าเป็นงั้นได้เจ็บปวดจี๊ดเลยนะฮะ